จะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า
มีประเพณีดีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ว่ากันว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยค่ะ
ประเพณีนี้จัดที่วัดบางพลีใหญ่
วัดบางพลีใหญ่นะคะอยู่ที่ จังหวัดสมุทรปราการ
จัดที่หน้าที่ว่าการอำเภอเลยค่ะ
เป็นประเพณีสุดยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลก
นั่นก็คือประเพณีรับบัว

จัดขึ้นมาเพื่อสืบสารประเพณีโบราณของชาวบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นการส่งมอบความเป็นสิริมงคล

ในงานนี้นะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของพื้นที่นะคะเข้ามาร่วมงาน
เปิดงานกันอย่างเป็นทางการแล้วก็อัญเชิญองค์หลวงพ่อโตจำลอง

แล้วก็แห่ไปตามลำคลองสำโรงนี่แหละ
ให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่สองฝั่งคลองที่ยืนรออยู่เนี่ยนะคะ

โยนอะไรมาใส่เรือมาใส่พระละเนี่ย

นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขายึดถือปฏิบัติกันมาเป็นธรรมเนียมเนาะ
เขาก็ล่องเรือกันมาแบบนี้เป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตรนะคะ

ชาวบ้านก็ต้องมีการตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นสิริมงคล

แล้วก็โยนดอกบัวให้ถึงหน้าตักองค์หลวงพ่อ
ก็ต้องใช้แรงแล้วก็ต้องกะให้พอดีด้วยนะ
มากเกินไปก็เลยข้ามท่านไม่ถึงก็ตกน้ำ
คือเขาว่ากันว่าเรื่องของบุญบารมี
บางคนบอกว่าถ้าขอให้ได้ตามที่หวังแล้วก็ต้องโยนบัวเนี่ยนะ

ใช่ค่ะแล้วก็จะมีองค์เทวดาจำลองด้วยนะคะก็

ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่สนุกสนานด้วยแล้วก็ได้บุญ

ขบวนเรือแห่ที่เขาประดับมาสวยงามจริง
แต่ละเขตแต่ละอำเภอแต่ละชุมชนเนาะตกแต่งกันมาสวยงามอลังการนะคะ ลำนี้สวย เอ้ยอันนี้อะ

การทำการเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็อยู่ในพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการได้อย่าง
สวยงามแล้วก็ลง หมายถึงเรือ

ทำไมหน้าปุปุ โอ้ยน่าสงสาร มันโดนเหรอ ก็เราบอกทุเรียนทุเรียนอยากได้ทุเรียน เออมีทุเรียนหมอนเนี่ยหมอน ปาบ